คุณผู้ชมครับส่วนใหญ่กรณีที่จะมีคนคิดสั้นฆ่าตัวตาย
เราจะเห็นตำรวจไปเจรจาเกลี้ยกล่อมพี่กู้ภัยบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
แต่คราวนี้นะฮะเป็นนักศึกษาหญิงอายุสิบเจ็ดปี
เธอเนี่ยไปเจอน้องผู้หญิงอายุน้อยกว่าเธอสักสองสามปีอยู่นู่น
ปีนออกมานอกขอบสะพานลอยแล้วคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้
น้องจะฆ่าตัวตายแน่เธอทำยังไงไปดูครับ
พี่ได้ อย่าไปก้มแบบนั้นมันอันตรายมาขึ้นขึ้นขึ้นมาคุยกับพี่ดีๆมา พี่ช่วยเหลือได้ทุกอย่าง หนูอย่าเพิ่งคิดมาก
พี่ก็เคยคิดแบบนี้พี่เนี่ยพี่ตอนนี้พี่ก็เป็นโรคซึมเศร้า

โอ้โหเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สะพานลอยหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดสุรินทร์ครับ
นักศึกษาหญิงของวิทยาลัยที่เห็นเหตุการณ์

ตัดสินใจเข้าไปเกลี้ยกล่อมน้องไอซ์อายุสิบเจ็ดปีนะฮะ
เธอเห็นเด็กผู้หญิงที่คิดสั้นนะครับ
อายุประมาณสักสิบสี่สิบห้าได้คนช่วยชื่อไอซ์นะ
ยืนร้องไห้อยู่บนสะพานลอย
โอ้โหมันต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่ก็วิ่งขึ้นไปดู

แล้วเด็กผู้หญิงปีนออกมานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วนะฮะ
พยายามเกลี้ยกล่อมพูดคุย
คือผมไม่รู้ว่าน้องไปศึกษาไปอ่าน
หรืออะไรเรื่องอะไรเกี่ยวกับการเจรจาเกลี้ยกล่อมมาหรือเปล่านะ

สองมีให้เหมือนกับตัวเอง
ก็มีความเข้าใจกับสิ่งที่คนเขาเป็นอยู่

แม้ว่าเด็กหญิงคนดังกล่าวจะมีท่าทีอ่อนลง

กระทั่งมีพลเมืองดีหลายคนนะก็ช่วยไปนะฮะ

แล้วก็อุ้มเข้ามาในสะพานลอยได้สำเร็จ
น้องไอซ์รอจนตำรวจกู้ภัยมาถึง

ส่วนสาเหตุที่เด็กคนนี้คิดสั้นเท่าที่สอบถามคร่าว

แล้วอาจจะได้รับประทานยาไม่ต่อเนื่อง
อาการน่าจะเริ่มกำเริบขึ้นมา
หรือว่าที่ภาษาที่เขาเรียกว่าดิ่ง

ต้องชื่นชมในความกล้าหารนะฮะ
ของน้องไอซ์นะครับที่เห็นแล้วรีบเข้าไปช่วยเกลี้ยกล่อม
ไม่งั้นไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะจบยังไงครับ